ฝันของคนอยากมีบ้าน ครับ เหยื่อกู้บ้านหลอกเปิดบัญชีโดนภาษี แปดร้อย
ล้านคุณผู้ชมฮะคือคนจะมีบ้านเนี่ยจะไปกู้ตังค์ธนาคารเขาเนี่ย
รายได้แต่ละเดือนเท่ากันอะไรแบบนี้ แล้วถ้าบัญชีไม่สวยอะบัญชีไม่สวย
บ้านนี้เขาอยากมีบ้านมีสามีภรรยาคู่นึงบอกว่า
อยากบัญชีสวยไหม ไปเปิดบัญชีมา เดี๋ยวจะแต่งบัญชีให้ ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะหาอะไรอะไรมาเดินบัญชีให้สวยเลย นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนายกุลวัฒน์ปวรุษ กุณฑวัฒน์นะครับ
อายุสี่สิบสองปีแล้วก็นางสาวสุรนุษย์สังทิพย์อายุยี่สิบเก้าปี
คือคุณพิทักษ์เนี่ยนะฮะพิทักษ์สิริวงศ์นายกสมาคมพิทักษ์ไทย
พาสองคนนี้ มาร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวทุกข์หนักจริง

นางสาวสุรนุษย์เนี่ยเล่าบอกว่ารู้จักกับนางสาวเอกับสามี
เป็นเจ้าของบริษัทหลายแห่งเลย
แล้วตัวของเขาอยากได้บ้าน
แต่ติดที่แม่บัญชีไม่สวยนะครับไม่มีการเดินบัญชี
นางสาวเอก็แนะนำให้ไปเปิดบัญชี
บอกเดี๋ยวจะช่วยเดินบัญชีให้เริ่มตั้งแต่ปี สองพัน

ก็ให้สองคนนี้ไว้ด้วยความเชื่อใจ
ไหนคุณจะไปเดินบัญชีใช่ไหมฉันให้ไว้หมดเลย
ไม่เคยสนใจดูความเคลื่อนไหวในบัญชีเลย
กระทั่งสามีของนางสาวเอเสียชีวิตเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
นางสาวเอก็บอกเปิดเพิ่มอีกหน่อย
แล้ววันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
มีหนังสือจากสรรพากรร้อยเอ็ดนะครับ ให้ไปชำระภาษีในฐานะอะไรล่ะใน ฐานะ อะไร ฐานะ อะไรอะ
ผู้ร่วมรับผิดชอบหนี้ของบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่ค้างอยู่กับสำนักงานสรรพากรพื้นที่สระแก้ว จำนวน เท่า ไหร่คะ
ดร้อยหกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด

ภายในสิบห้าวันเป็นลมสลบไปดีกว่า

โอ้โหเธอตกใจมากพี่เขาตกใจมาก
ครอบครัวนี้ตกใจมากไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับ
ก็ไปติดต่อที่นางสาวเอบอกรับปาก
เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเคลียร์ให้
สุดท้ายติดต่อไม่ได้แล้วครับ
เช่นเดียวกับพี่กุลวิวัฒน์ที่ไปพบชื่อของเขา

ที่มีเงินหมุนเวียนกว่าสองร้อยล้านบาท

เพื่อความบริสุทธิ์นะแสดงความบริสุทธิ์
แล้วก็ขอให้ผู้เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบ

คือแค่อยากจะกู้ซื้อบ้านอะเอาลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ
แล้วครับ เกือบร้อยล้านเลยครับ ซึ่งผมไม่ได้รู้ในขั้นตอนในในตรงนี้เลย ผมก็รู้สึกว่าผมโดนขบวนการนี้หลอกแล้ว อยากให้คนที่เอาประโยชน์ตรงนี้ไปทำแล้วเขาได้ประโยชน์ไปให้ออกมารับผิดชอบหน่อย
ครับเพราะตอนนี้ทางเราเดือดร้อนมาก โดยที่ไม่ได้รู้รู้ในขบวนการนี้เขาทำอะไรกันอยู่ นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเอาเรามาทิ้งปล่อยทิ้งขว้าง
นี่ครับเชื่อว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการแหละ
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนเข้าออกวันละหลายล้าน

เนี่ย ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องทุกข์กับสื่อมวลชนให้ช่วยหา